โควิดเนี่ยก่อนหน้านี้หลายต่อหลายคนก็คือไปทำประกันไว้

แต่ตอนนี้บริษัทประกันบอกขอจบก่อนได้ไหม

คอปภเคาะเลยฮะห้ามมีการจบก่อนจ่ายเป็นอันขาดครับ
ท่านสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย

หารือร่วมกับนายกสมาคมประกันวินาศภัย
เกี่ยวกับการจ่ายเคลมประกันโควิดเจอจ่ายจบ
คือทำไมล่ะก่อนหน้านี้มีบริษัทประกันภัย

เพราะอะไรค่าสินไหมมันทะลักทะลุทะลวง
รวมกันเนี่ยปลาเข้าไปไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาทแล้วนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยยังไม่มีทีท่าว่าจะจบด้วยเพราะโควิดก็ยังไม่จบ

ดังนั้นสินไหมอาจจะเกินสามหมื่นล้านบาท
ออกไปเรื่อยแบบนี้ทางบริษัทประกันภัยก็เลยบอกว่าไม่ไหวฮะ
จะขอยกเลิกทางคอปภเคาะเรียบร้อยแล้ว
ห้ามจ้ะห้ามเบี้ยวห้ามยกเลิกอย่างเด็ดขาด
สำหรับประกันเจอจ่ายจบบริษัทประกันภัย
ที่ทำประกันไว้ต้องมีการจ่ายอย่างเป็นทางการห้ามเบี้ยว
และหากผู้รับประกันรายใดเจอบริษัทประกันเบี้ยวเมื่อไหร่
แจ้งมาเลยฮะที่คอปภพร้อมจะดำเนินการอย่างเต็มที่
แต่ดูอีกทีสถานการณ์โควิดเออไม่มีจุดสิ้นสุดจริง
เชียงใหม่ที่เราบอกเปิดประเทศเปิดประเทศแล้วมันน่าเที่ยว
สุภโชคเนี่ยรายงานทุกวันว่าเชียงใหม่อากาศเย็นลดกระหน่ำเหลือเกิน
แต่ตอนนี้เชียงใหม่ไม่น่าไว้วางใจเลยฮะเพราะว่าสถานการณ์โควิด
รอบนี้อันนี้อันนี้ครั้งแรกนะฮะหลังจากที่มีการปิดปิดไป
นี่กลับมาเปิดครั้งแรกอีกที ห้าสิบ เตียงเป็นอย่างต่ำ
แปลว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกร้อยเตียงไหมเดี๋ยวมันจะมีอีกสองร้อยเตียงไหม
แล้วตอนนี้เนี่ยเชียงใหม่อากาศหนาวโอ้โหโควิดชอบเลยค่ะมันง่าย
มันกระจายได้ง่าย นะฮะเลยกลายเป็นมิติที่ไม่น่าสบายอกสบายใจเลยนะ ใช่
ภาพนี้แล้วบอกตรงนะไม่สบายใจเลย
ก็เราอยากจะไปเที่ยวเหนือเชียงใหม่กันอยู่ไหม
แล้วจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเช่นเดียวกันกับสถานการณ์เลวร้ายก่อนหน้านั้นก็คือ
ผู้ที่ติดโควิดติดแล้วตายติดแล้วตายไม่น่าเชื่อนะฮะว่าบางครอบครัวเขาทิ้งเลยนะ
เขาไม่เอากระดูกของญาติกลับไปเลย

ศพเพจสายไหมต้องรอดเอามาประกาศให้ดูว่าเนี่ยเขาตาย
เขาตายไม่มีญาติเลยหนึ่งอาจจะเพราะกลัวกลัวโควิดอาจจะเท่ากลับไปไว้ที่โกรธที่บ้าน
เดี๋ยวกลัวว่าโควิดมันจะไประบาดกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่หรือสองเขาอยู่ต่างจังหวัดเป็นข้อความไกล
ดังนั้นเพจสายไหมต้องรอดนะครับร่วมกับวัดเกาะสุวรรณารามก็เลยเอากระดูกของคนที่เสียชีวิตแล้วไม่มีญาติมารับเนี่ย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

เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่ลดหลั่นกันไป

ภาพรวมเมื่อวานนี้ทั้งประเทศเป็นไงบ้าง แปดสิบห้าล้านแปดแสนแปดพันสองร้อยห้า
โฟกัสไปเข็มที่สองเลยค่ะ สามสิบเจ็ดล้านสามแสนเจ็ดพัน
โดสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหลือเวลาอีกสี่สิบหกวันทันไหม
อีกสักประมาณ สิบสาม ล้านโดส จะได้เข็มสอง ห้าสิบ ล้านโดส

ก็จะเฉลี่ยตกวันละสักเท่าไหร่นะคะ
ต้องสองวันล้านอย่างน้อยต้องสองวันล้าน

แต่เมื่อวานี้ท่านนายกพูดแบบนี้นะ
ท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้ว
ถ้าใครไม่ฉีดเนี่ยเวลาไปที่ไหนเนี่ยเขาอาจจะต้องแบ่งโซนนะ
สำหรับคนที่ฉีดแล้วไปโซนแบบนี้
คนที่ไม่ฉีดวัคซีนไปติดต่ออะไรไปที่ไหนต้องอยู่โซนแบบนี้

คือให้ดูว่าเราฉีดครบโดสของเขาหรือยัง